ของฟุตบอลฟุตซอลกันบ้างนะครับเอฟุตซอลไทยลีกซึ่งล่าสุดเนี่ยนะครับ
เกมนัดที่ผ่านมาเมื่อวานแบงคอกบีทีเอสนั้นยังเป็นทีมนำต่อไปครับ
ในช่วงออกสตาร์ทนะครับในฤดูการนี้ครับถือว่าฟอร์มค่อนข้างจะแรงครับ
แบงคอก เมื่อวานครับแบงคอกเนี่ยเจอกับทางเกษมบัณฑิตนะครับ
ยิงหนักมากครับออกนำก่อน สองศูนย์ จากรามอนปาเบาครับ
ซ้ายของเขาหายนะจริงจริงครับนาทีที่สี่แล้วก็อีกลูกจากวัชรินนามัศกาลครับ
นาทีที่หก บอลผ่านสกัดกันไม่ขาดนะครับ
ตามมายิงเลยครับ ก่อนที่ครึ่งหลังแบงคอกจะได้เพิ่มนะครับ
อีก สาม ประตูจากลูกฟรีคิกของทางคริสเตียโนดูอาเต้ ยิงแรงครับ
ทะลุกำแพงเข้าไป นาที ยี่สิบห้า นะครับลูกนี้
แล้วก็มูฮัมหมัดอุสมานมูซาพลิกตัวยิงเข้าไปครับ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
จากปรปัตจิวจรัสวงนะครับนาทีสามสิบเก้า
แต่ว่าไม่ทันนะครับแบงคอกเก็บสิบสองคะแนนเต็มชนะรวดนะครับ
รองจ่าฝูงต่ออีกหนึ่งสัปดาห์อีกคู่การท่าเรือแชมป์เก่านะครับ
เพิ่งจะแพ้ครั้งแรกในซีซั่นนี้เมื่อเกมที่แล้วครับ
กลับมาโชว์ฟอร์มเก่งเปิดบ้านเอาชนะนนทบุรีไป ห้าศูนย์ ครับ
ได้ประตูจากมากอสเวนิซิอุสนาทีสิบสี่
ธนันชัยชมบูรณ นาทีสิบ แปด ธนพลมณีเพชรนาทียี่สิบเจ็ดแหมกดด้วย ซ้าย
แล้วก็ธวัชชัยไร่รัฐนะครับนาทีสามสิบ
ปิด ท้ายที่ ไรอัน โกเม สนาที สามสิบ เก้า กิรติ ให้มาธนัญ ชัยเรียบร้อย ครับ
จบเกมนี้การท่าเรือครับเก็บเพิ่มเป็น เก้า คะแนนก็รั้งอันดับ สาม
ส่วนนนทบุรีนะครับแพ้สี่เกมรวดยังไม่มีคะแนนอยู่อันดับสุดท้ายต่อไปครับ
ผลที่สองคู่ที่เหลือเนี่ยก็จะมีชนบุรีนะครับเอาชนะ
มภาคตะวันออกเฉียงเหนือไปหกศูนย์แล้วก็สุราชธานี
เอาชนะกรมทางหลวงไปถึงห้าประตูต่อศูนย์ครับเตะกันอีกสามคู่วันนี้นะครับ
บ่ายสองโมงครึ่งครับไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอดสดราชนา
พบกับทางสิงห์สมุทรสาครนะครับแล้วก็ สี่โมงครึ่งบางกอกซิตี้
กับห้องเย็นท่าข้ามแล้วก็หกโมงครึ่งนะครับ
ธรรมศาสตร์ยังบัตรพบกับศรีสะเกดสองคู่หลังเนี่ยนะครับก็มีการถ่ายทอดหนึ่งคู่นะครับ
ก็คือคู่ของบางกอกซิตี้เจอกับห้องเย็นท่าข้ามทางแอปพลิเคชัน เอ ไอ เอส Play
รวมถึงกล่อง เอ ไอ เอส Playbox ครับ